ก็เอามือไปอย่างนั้นมือเปล่าอะ

นะฮะเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่เขาไป
เป็นเจ้าหน้าที่ของ ของของผู้เชี่ยวชาญในการจับงูนะฮะของมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์
คือนายชาตรีชาติมนตรีนะฮะก็เข้าไปจับงูเหลือมเอามือเข้าไปใกล้ๆมันมันก็เหมือนจะฉกแหละครับ
มันไปนอนซุกอยู่ในสารเจ้าชื่อว่าสารเจ้าเกียงกุ่งไต้ปี่
หรือว่าสารเจ้าอากงตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี กู้ภัยก็ไปตรวจสอบ ก็ป้องกันตัวเนาะ
นะฮะงูเหลือมตัวใหญ่มากครับนอนขดอยู่ในข้างรูปปั้นนะเป็นเทวรูปรูปปั้นอากง
นายชาตรีก็ค่อยเข้าไปดู นะฮะแต่งูมันก็แบบจะฉกทันทีที่หลบทัน
หลังจากนั้นก็นำบ่วงที่ทำมาไปคล้องดึงออกมาได้วัดดูสักโอ้ยห้าเมตรทีเดียวคุณผู้ชม
ยาวมากสอบถามคนเฝ้าสารเจ้าบอกว่าได้ยินเสียงหมามันเห่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ออกไปดูก็ไปเห็นงูเหลือมมันขดอยู่เหมือนจะฉกแล้วก็จะกินหมา
ตัวนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้มันก็เห่าเห่างูนะงูก็จะไปฉกมันสุดท้ายมันก็ไปนอนขดอยู่ที่ศาลเจ้า
อ้วนท้วนเหลือเกินลูกเอ้ย มันก็อ้วนสักขนาดนี้นะ
ถ้าโดนเข้าไปนี่งูอิ่มไปสามเดือนอะ